เป็นตัวอย่างว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงเราถูกแฟนหรือเรา

ทนอย่าทนปล่อยไว้อาจจะถึง

เราเคยเล่าข่าวไปอะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์
กันก่อนค่ะ คุณว่าอะไร ไม่ใช่แม่ ใช่ไหม โอเค เออ
ใช่แม่มึง กูไม่ใช่แม่มึง เอาตังค์มาให้กูด้วย ถ้าจะหาว่ากูทวงก็ได้ ไปกลับกลับไปสิ ตังอะไร ตังอะไรอีก ฮะ ตังอะไรอีกตังอะไรอีกตังอะไรอีก ทำไมล่ะ

ทะเลาะกันแล้วฝ่ายชายคือเตะไปแบบหนักเลยอะสามที

มันเตะนะ โอ้โห
ไหวนะคือแม่ไม่ใช่ลูก
จริงเธอก็โพสต์เอาไว้

ข้อความบอกว่าผู้ชายคนนึงที่

ตลอดเวลา อืม เราก็ถามไปที่

มาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยอยากจะให้

เธอบอกว่าเธออยากจะเล่าเพื่อจะเตือน

ถ้าถูกทำร้ายเลิกเถอะตีตัวออก
ห่างเถอะอย่าปล่อยไว้ไม่

ดีอาจจะถูกทำร้ายหนัก

ครับ แม่ คือ คนที่เป็นพ่อ

เพราะว่าโอ้โหลูกเราเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ถึงเวลารักชอบกับผู้ชายคนหนึ่งก็หวังว่ามันจะดูแลลูกเรา
ก็ไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นผู้ชายก็ไม่สามารถมาทำร้ายผู้หญิงได้แบบนี้อยู่แล้วอะ
ตอนเจอเขาเนี่ยไปจีบเขาไปรักไปชอบเขาเนี่ยนะ
แต่พอมาอยู่ด้วยกันนี่กลายเป็นอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ